เอาดูอีกหนึ่งเรื่องพาไปดูเรื่องดีกันหน่อยค่ะ
พาไปหาแบทแมนที่เชียงใหม่

เขาเป็นจิตอาสาเป็นนักปั่นด้วยนะคะ
ก็มักจะแต่งชุดแบทแมนนี่แหละก็ไปช่วยงานทำจิตอาสาต่างเป็นประจำอยู่แล้ว
คราวนี้นี่เลยชัดเจนไหม

เป็นกิจกรรมชมรมนักปั่นเสือสันทรายกว่า สองร้อย คนจากสำนักงานเทศบาลตำบลสันทรายนะคะ
คือเส้นทางเนี่ยปั่นที่สำนักงานเทศบาลตำบลสันทรายไปที่โรงพักสันทราย
ไปมอบช่อดอกไม้ให้กำลังใจตำรวจในการทำคดีตำรวจเมาขับรถชนว่าที่ร้อยตรีสุพลตาสิงห์นักปั่นจนเสียชีวิต

ซึ่งแบทแมนรายนี้เนี่ยนะก็ช่วยอำนวยความสะดวกโบกรถให้ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเลยนะคะ
ชื่อจริงของแบทแมนก็คือนายวิทยาวัฒน์พนัทวิรโรธ
แล้วก็จะแต่งชุดแบทแมนแบบนี้ไปสร้างสีสันให้กับทุกงาน
คืองานวิ่งเอ่ยงานปั่นเอยเขาจะมีการแต่งชุดแฟนซี
เขาก็แต่งแบทแมนปั่นไปเป็นเรื่องปกติโอ้ยโพสต์ท่าเหมือนนะเนี่ย
เออนั่นสิ จักรยานเป็นเป็นอย่างอื่นนะ เออถ้าเธอได้หมดเลยอะ
ใช่ มีชุดแล้วมีจักรยานแล้วมีเครื่องเสียงด้วยนะคะ
เขาก็จะพกเครื่องเสียงไปเปิดเพลงสร้างความคึกคักแล้วแต่งานนะ
แล้วก็นอกจากนี้ยังทำงานกิจกรรมเพื่อสังคมอื่นด้วย

หรือใครจะเชิญไปงานอบรมวิทยากรงานแต่งงานงานศพไปหมดไม่คิดเงินจ้า
ใครอยากได้แบทแมนไปร่วมงานบอกได้เลย